ส่วนพ่อหนุ่มหนวดหนุ่มหมีคนนี้นะคะพี่โอ๊ตปราโมทประธานนั่นเองค่ะ
เพิ่งผ่านวันเกิดไปนะเก้าธันวาคมนี่เองนะคะ
เป็นน่ารักแบบนี้เขาก็ใจบุญนะจ๊ะ
เดินสายเห็นแบบตลกปกฮาโป้งชึ่งอย่างนี้นะฮะ

ด้วยการชวนพักพวกพี่น้องศิลปินนี้
หมุนเวียนกันมาร้องเพลงแบบเปิดหมวกหารายได้เอาไปบริจาค
เห็นว่ารายได้นะคะหลังจากหักค่าใช้จ่ายเนี่ยจะมอบให้กับมูลนิธิบ้านสัตว์พิการค่ะ

อาร์ตโป้งตีนของนางที่เป็น

นี่แหละค่ะเขาบอกว่าวันสำคัญแบบนี้หลายคนอยากรู้แน่เลยว่าน้องสาวคู่จิ้นอย่างแพทย์นับประพาเนี่ย

ขึ้นเวทีกันไปอุ้ยครอบครัวแฟมิลี่สุดนะจ๊ะ
แล้วก็รวมไปถึงฟังจากปากพี่โอ๊ตสิ
ตกลงจริงไหมเนี่ยที่แบบเป็นห่วงแล้วก็ห่วงเหลือเกินว่าแพทย์นับประพาใส่บิกินี่เนี่ย
ทำไมต้องห่วงต้องห่วงเขาขนาดนี้เอาไปฟังจ้

นี้มา ก็เลยมีคนจับโยงนิดนึงว่ากับที่พ่อของเมซี่เขาโพสต์ว่าแบบกาลเทศะอะไรเงี้ยว่าเอ้ยอาจจะเป็นเราเรื่องนี้หรือเปล่าคิดว่ามีส่วน ผมว่าไม่น่า
ผมว่าไม่น่าใช่นะผมว่ามันอาจจะเป็นจังหวะที่มันพอดีมากกว่า

บอกแพทย์อย่างเดียวเลยว่าถ้าวันไหนโอ๊ตไม่ไหวจริงรบกวนเช็คขี้เช็คเยี่ยวโอ๊ตด้วย

นี่สนิทกันแบบฝากผีฝากไข้กันแล้วนะ
ใช่โอ้โหแต่เซ็กซี่มากเลยนะคะแม่แพทย์ของเราเนี่ย